เพราะฉะนั้นตรงนั้นคือบ้านของเราผมพูดได้เร็วนั้นคือบ้านของเรา
จัดงานมาแล้วสี่ครั้งไม่เคยเกิดเหตุการณ์
อย่างนี้ขึ้นนะครับแล้วงานเนี่ยจริงจริง
ผมจะจัดตั้งแต่วันที่ยี่สิบนะครับเพราะว่านันทพงศ์เนี่ยได้รับการประกันที่สิบเก้าถูกต้องไหมฮะ
แต่วันที่ยี่สิบเนี่ยทางทางผู้บริหารขอว่าเออคุณอย่าใช้เครื่องเสียงอะไรได้ไหม
เพราะว่ามันเป็นวันที่เลือกตั้งอธิการพวกผมก็ยอมหลบมาให้มาเป็นวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ
แล้วแล้วผมนะครับที่แรกประกาศจะจัดกันตรงลานพ่อขุนพวกผมก็ยอมหลบมาตรงหน้าตึกอธิการ
ซึ่งมันห่างไกลกันมากแล้วนะครับไม่ได้ยินเสียงปลาใส่เสียด้วยซ้ำนะครับ
เพราะฉะนั้นจะบอกถึงแล้วการที่คุณจะบอกว่าน้องน้องยั่วยุเนี่ยนะครับ

คือลักษณะของการเข้าไปเข้าไปยั่วยุของน้องนักเรียนเนี่ยนะคะ
ไม่ทราบครับเพราะว่าของพวกเราเนี่ยเป็นนักศึกษาในระดับมหาวิทยาลัยถูกต้องไหมครับ
น้องพวกนั้นคือก็คือเป็นเด็กจากโรงเรียนใกล้เคียงไม่แน่ใจว่าเป็นสาธิตรามหรือว่าเป็น โรงเรียนเทพลีลานะครับ
ซึ่งโดยโดยโดยจริยธรรมผู้ใหญ่ทั่วไปแล้วครับ การที่คุณจะไปถือโทษกับเด็กที่ผมก็ว่าไม่ใช่เรื่องแล้วนะครับ
เราเราไม่ได้สั่งให้เด็กไปใช่ไหม
ไม่ได้สั่งอยู่แล้วครับเพราะว่าพวกผมแค่บอกว่านัดรวมกันครับ
ค่ะกฤษณะคะคือตอนที่น้องๆนักเรียนไปไปแสดงจุดยืนของเขาเนี่ยนะคะหรือว่ามีการร้อง ร้องรำทำเพลงของเขาเนี่ย
มันเกิดขึ้นก่อนหรือหลังที่เราเริ่มปลาใสที่รถกระบะคะ
น่าจะเกิดขึ้นก่อนนะครับเพราะว่าผมเคลื่อนรถกระบะมาตรงบริเวณหน้าตึกอธิการเนี่ยประมาณห้าโมงตรงนะครับ
แล้วผมตั้งเครื่องเสียงตั้งเวทีประมาณห้าโมงสิบเนี่ยทางขบวนฝั่งนู้นเนี่ยเริ่มเคลื่อนกันเข้ามานะครับ
พวกผมยังไม่ได้พูดอะไรเสียด้วยซ้ำนะครับพวกผมเพียงแค่นำตัววันนี้เราจะมาทำอะไรกันเท่านั้นเองก็มากันแล้วครับ
น้องนักเรียนเนี่ย เชิญค่ะ เชิญ มาถึงก็ ฮะ

คือเดินมาถึงก็มามาถึงบอกว่าไม่ต้อนรับคนจับจ้วงอะไรอย่างเงี้ยผมจับจ้วงตรงไหนครับเหตุการณ์มันมีอะไรเหรอที่ทำที่บอกว่าผู้ผมจับจ้วง
คุณคุณกฤษณะตอนตอนน้องน้องนักเรียนมารวมกลุ่มกันเนี่ยมีน้องๆที่อยู่ในกลุ่มตามคลิปในโซเชียลเนี่ยมีมาบอกไหมว่าพี่หนูเดินไปตรงนั้นมาหนูอย่างนั้นอย่างนี้มามีมีคนมาบอกก่อนไหมคะ
ไม่ได้พูดครับไม่ได้พูดครับมีมีน้องมายืนพอเราตั้งเวทีน้องก็มายืนกันหน้าเวทีประมาณสักยี่สิบสามสิบคนฮะเราก็ไม่ได้ถามอะไรกันครับ

ก็น่าจะมีคลิปอยู่ในช่วงที่ที่ผมเริ่มปลาใสครับ
คุณกฤษณะคือที่ฉันฟังคุณธินกรเมื่อสักครู่นี้คุณธินกรบอกว่าความตั้งใจของคุณธินกรอะคือจะไปหากุ๊กนันทพงศ์เพื่อที่จะคุยกันเหมือนพี่น้องรามอะอ่า มันมันมีจังหวะที่สองคนนี้เขาได้เจอเชิญค่ะ
คือจริงๆถ้าถ้าพี่มีความปรารถนาดีจริงผมว่าพี่น่าจะโทรคุยหรือต่อสายกันได้นะครับเพราะว่าตรงนั้นในรามเนี่ยเราเราเรียกพี่เรียกน้องกันมาตลอดนะครับไม่ว่าจะเป็นพี่อุ้ยนะครับหรือพี่เอกหรือใครในพรรคสานแสงทองอะไรเนี่ยพวกเราเรียกพี่เรียกน้องกันมาตลอดนะครับแต่ณวันนี้เมื่อวานเนี่ยผมว่ามัน มันมันไม่ไม่เหลือความเป็นพี่เป็นน้องกันแล้วครับจากเหตุการณ์ที่เกิด
ขึ้นเมื่อวานเนี่ยครับ อืมได้ถามนันทพงศ์ไหมคะว่าจากข้อตกลงที่คุยกันแบบพี่น้องรามเนี่ยตกลงกันไว้ยังไงคะ คือตอนประมาณสัก เอ่อสี่โมงเกือบห้าโมงนะครับผมไม่แน่ใจเวลาเอ่อท่านรักษาการอธิการนะครับท่านวุฒิศักดิ์เนี่ยก็ได้มาเยี่ยมทางพวกผมแล้วก็มีการพูดคุยกับนันทพงศ์ซึ่งอันนั้นผมไม่ทราบเพราะว่าผมกำลังเซตเครื่องเสียงอยู่ไม่ทราบ detail ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับแต่ อืม อืม
เท่าที่ทราบคือปุ๊กแจ้งว่าทางอธิการก็บอกว่าเออก็คุยแล้วแล้วก็เออยืนยันว่าจะไม่มีความรุนแรงครับ อืมเอาเอาอย่างนี้นะคะคือถ้าสรุปความแล้วเนี่ยอันเนี้ยถ้าถ้าสมมติฟังคุณกฤษณะก็คือเกินกว่าที่ที่คาดไว้ว่าจะเกิดขึ้นถูกไหม ใช่ครับ อ่าตอนตอนที่เกิดชุลมุนเนี่ยนะคะมีมีใครทำอะไรเท่าที่เราสังเกตเห็นบ้างคะ มีคนพยายามล้อมรถนะครับตบรถผมตีรถผมแล้วก็พยายามล้มลำโพงนะครับแล้ว
แล้วก็มี คนโยน ลำโพง ขึ้นไปบนรถนะครับโดนขาน้องน้องแบมนะครับที่เป็นพิธีกรคู่ผมอยู่ข้างบนนั้นนะครับจนเอ็นเท้าฉีกครับ แล้วก็มี คนตะโกน ว่าเอ่ออย่าจับจ้วงไม่ต้อนรับคนจับจ้วงอะไรพวกนี้ครับ ไอ้เสื้อดำมัน มาจากไหนอยู่ข้างรถนะพี่ อ่า เออคุณอืม อืมคุณคุณคุณกฤษณะตอนที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะเมื่อสักครู่นี้เราคุยนอกรอบคุณธินกรบอกว่ามีกลุ่มคนใส่เสื้อสีดำถูกไหมคะที่เข้าไปร่วมก่อ เหตุด้วยถูกไหมคะอ่า เราพอจะบอกได้ไหม ครับ ครับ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
มันเพิ่งมาหลังผมแล้วเพิ่งมาตอนที่มันการออกกันแล้ว
ใช่แต่มันจะบอกว่าคือแต่แต่มันก็ห้ามมันก็ยั้งกันไม่อยู่ถูกไหมอะ
ใช่ครับแต่ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเฉยเนี่ยคุณปล่อยเนี่ย
จริงอย่างอย่างน้องเขตนะมันก็น่าจะรู้จักวุฒิภาวะผมอยู่
ว่าอย่างผมเนี่ยนะเดินไปเนี่ยจะไปก่อความวุ่นวายเหรอ
เดี๋ยวขอไปกฤษณะกฤษณะว่ายังไงบ้างคะ
ผมคิดว่าคลิปที่นักข่าวถ่ายไว้ได้น่าจะชัดเจนนะครับ
ว่าพี่มีปฏิกิริยาอย่างไรตอนที่เดินเข้ามานะครับ
พี่ถือไมค์มาพี่พูดอะไรนะครับ
ผมคิดว่ากล้องเนี่ยได้บันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดไว้แล้วนะครับ
ผมคิดว่าให้คนดูได้ตัดสินก็ได้ครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ
คุณกฤษณะตอนจังหวะนั้นเนี่ยไอ้มันมีโอกาสที่เหมือน
โทษนะคะคือคุณได้เห็นหน้ากันคุณต้องรู้จักกันอยู่แล้วเนี่ยนะ
ได้มีโอกาสตะโกนพูดกันอะไรกันบ้างไหมอะตอนนั้นอะ
ความพี่น้องรามคำแหงเนี่ยค่ะ
จริงตอนนั้นเนี่ยน้องผู้หญิงบนข้างบนเนี่ยก็ยกมือไหว้บอก
ขอพี่ขอนะครับแล้วมันก็มีคนที่
คือจริงถ้าพี่จะมาเนี่ยนะครับผมไม่แน่ใจพี่จะนำมวลชนมาทำไม
ถ้าพี่จะมาจริงมาพี่มาคนเดียวได้ไหม
หรือพี่มากับกลุ่มแก่นนำได้ไหมอย่างนี้ครับ
แต่ว่าที่มาเนี่ยทั้งภาพการที่ยกแผงเหล็ก
ซึ่งเจ้าหน้าที่กั้นไว้แล้วออกมาเนี่ยผมก็ไม่เข้าใจว่าต้อง